คนร้ายที่ขโมยรถกระบะที่จอดติดเครื่องให้เด็กนอนในรถ
พบประวัติเพิ่งประกันตัวออกจากคุกได้ไม่ถึงเดือน
ก็มาก่อเหตุซ้ำอีกสองคดีนะครับ
นี่เป็นนาทีที่เจ้าของรถรับไหว้

พร้อมพูดให้สติให้กลับตัวกลับใจ
ผู้ต้องหาบรายนี้ก็คือ ขออภัยครับ
ก็คือนายสรายุทธ์วันโนภาษหรือว่ายุทธ์อายุ สามสิบห้า ปี
ถูกจับในข้อหาวิ่งราวทรัพย์พร้อมรถกระบะของกลางนะครับ
โดยนายสารวุฒิได้ก่อเหตุลักรถกระบะวีโก้สีดำที่จอดติดเครื่อง
แล้วก็มีเด็กชายวัยสองขวบนอนอยู่ในรถ
สะพานลอยคนข้ามริมถนนบางนาตราดห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร

เหตุเกิดริมถนนสายวัดศรีวารีน้อยที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
สาเหตุที่จับตัวไปเนื่องจากผู้ต้องหา
กลับไปเอารถเก๋งของตัวเองที่จอดทิ้งไว้ข้างทางใกล้ที่เกิดเหตุ
ขโมยรถกระบะหลบหนีไปพร้อมเด็กในรถนะครับ
วันที่ เกิดเหตุก็คือผมพักอยู่ในซอยวัดศรีอยู่แล้วครับ ก็ขับรถซื้อของทานข้าวปกติ แล้วก็อาศัยว่าสบโอกาสนะกับความเคยชินที่ตัวเองเคยลักทรัพย์ในลักษณะทำนองนี้นะครับ ก็เลยได้จอดรถครับ จอดรถเพื่อที่จะลงไปดูครับ เห็นว่า รถน่าจะไม่ได้สตาร์ทเอ้ยน่าจะสตาร์ทไว้ครับผม
ก็เลยเดินเข้าไปเปิดประตูครับแล้วก็แล้วก็รีบขับรถออกมาครับ
น้องก็หลับครับเพราะอากาศในรถเย็นครับ
ก็พยายามจะหาที่จอดให้น้อง

สุดนะครับก็เลย ขับออกมาทางเส้นบาง
แล้วก็ยูเทิร์นกลับมา พอดีว่าเห็นมีมีตู้ตำรวจของสภ.บางพลีน้อยอยู่ครับ ก็เลยขับเลยขึ้นมานิดนึงแล้วก็จอดกะว่าประชาชนเห็นแล้วก็จะได้ส่งคืนตำรวจได้ง่ายครับ

ว่าก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุลักรถกระบะนิสสันป้ายแดง
แต่ก็ถูกจับกลุ่มพร้อมพักพวกนะครับ
แต่ว่ามีนายทุนได้นำเงินประกันตัวออกไป

ล่าสุดที่มีเด็กติดรถไปด้วย

ด้านพลตำรวจตรีธรรมนูลไตรทิพยพงศ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ